คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องของรถทัวร์
มรณะพลิกคว่ำสิบแปดศพนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าเก็บกู้ซากรถทัวร์คันนี้แล้ว
แล้วก็ยังมีทรัพย์สินมีค่า

แล้วก็พระเครื่องที่พบอยู่ในซากรถ
ก็ส่งคืนให้กับญาติของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครราชสีมานะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามและก็ตัวแทนบริษัทอาคเนย์ประกันภัยเข้าเก็บกู้ซากรถทัวร์บริษัทกันเองทัวร์ที่เสียหลักพลิกคว่ำชนร้านขายของริมถนนเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นเหตุใหญ่เหตุสลด